คุณผู้ชมครับและวันจันทร์ที่สิบสี่ธันวาคมนี้นะครับ
จะเริ่มทดสอบระบบรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางซื่อบางใหญ่เป็นครั้งแรก
หลังจากมีการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก่อนจะเปิดให้คุณผู้ชมใช้กันฟรีอย่างไม่เป็นทางการเดือนพฤษภาคมปีหน้า
รถไฟวิ่งเข้ามาแล้วหน้าตาของขบวนเป็นแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือหน้าตาของรถไฟสายสีม่วงเสมือนจริงที่จะให้บริการคุณผู้ชมครับ
เป็นครั้งแรกครับที่ประเทศไทยมีการนำเข้ารถไฟฟ้าแบบนี้มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
การผลิตรวมทั้งการประกอบนั้นใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยล่าสุดของญี่ปุ่นในการผลิตนะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นมีความมันความวาวแบบนี้เนื่องจากว่าทำมาจากสแตนเลสครับ
เป็นการป้องกันสนิมแต่ว่ามีความคงทนแข็งแรงถูกต้องแล้วก็ได้ตามมาตรฐานสากลนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับมาดูที่เรื่องของความกว้างความสูงความยาวกันบ้าง
ขบวนที่เข้ามาให้บริการนั้นจะมีความกว้างครับจากซ้ายไปขวาเนี่ยทั้งหมด สาม เมตร และสูงจากล่างขึ้นไปด้านบน สามจุดแปด เมตร
รวมทั้งความยาวทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เมตรตลอดขบวนด้วยกันคุณผู้ชม
ขบวนจะสามารถต่อได้ประมาณ สามถึงหก ตู้ แต่ละตู้ก็จะมีประตู แปด ด้านด้วยกันคุณผู้ชมครับ
ในส่วนของภายในครับมีการออกแบบด้วยนวัตกรรมที่มีความทันสมัยมีความกว้างขวางใหญ่โตโดยสารได้อย่างสะดวกสบายครับ
ขบวนระยะแรกเราจะมีการต่อให้คุณผู้ชมใช้กันก่อน สาม ตู้โดยสารครับ
ตู้โดยสารนี้ก็สามารถรองรับผู้ใช้บริการได้ทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด คนครับ
ขบวนที่วิ่งให้บริการอยู่นะครับหนึ่งชั่วโมงนี้สามตู้โดยสารนั้นจะรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ ห้าหมื่น คนต่อหนึ่งชั่วโมงครับ
นี่คือขบวนที่เตรียมเข้ามาให้บริการคุณผู้ชม
ทั้งหมดนั้นเราจะมีเข้ามาให้บริการทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ขบวนนะครับ
ขบวนนี้จะวิ่งทั้งหมด ยี่สิบสาม กิโลเมตรครับใน สิบหก สถานีด้วยกันนะครับ
สถานีมาดูว่าเริ่มต้นจากสถานีไหนกันบ้างครับ
มาเริ่มกันที่สถานีครองบางไผ่ครับ
ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาพิเศษซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อกับระบบรถโดยสารประจำทาง
แล้วก็ยังเชื่อมต่อกับอาคารจอดรถสามชั้นจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อย คันไปจอดได้เลยครับ
และยังเชื่อมต่อกับศูนย์ซ่อมบำรุง โดยรถไฟสายสีม่วงนี้จะวิ่งบริการความเร็วสูงสุดได้ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ตามเส้นทางครับจากสถานีครองบางไผ่ก็วิ่งไปยังสถานีตลาดบางใหญ่
เลี้ยวซ้ายเข้าเส้นรัตนาธิเบศครับแล้วไปที่สถานีสามแยกบางใหญ่สถานีบางพูนสถานีบางรักใหญ่สถานีบางรักน้อยท่าอิฐและสถานีไซม้าครับ
หลังจากนั้นก็จะไปที่สถานีสะพานพระนั่งเกล้าตั้งอยู่ใกล้กับสำนักบำรุงทางนนทบุรีและโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าจุดนี้มีความสำคัญครับ
เพราะอนาคตจุดนี้จะมีพื้นที่เชื่อมต่อกับท่ามเรือสาธารณะ หลังจากนั้นก็จะไปที่สถานีแยกนนทบุรีหนึ่ง สถานีบางกระสอ และสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีครับ
และจุดนี้ก็ตั้งอยู่ที่บริเวณถนนรัตนาธิเบศหน้าศูนย์ราชการนนทบุรี จุดนี้มีความสำคัญคุณผู้ชม เพราะว่าอนาคตนั้น จุดนี้จะไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูแครายมีนบุรีครับ
และรถไฟก็จะวิ่งต่อนะครับเลี้ยวขวาเข้าไปยังถนนติวานนท์ไปยังสถานีกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปยังถนนกรุงเทพนนทบุรี ไปที่สถานีแยกติวานนท์แล้วหลังจากนั้นก็เข้าสู่พื้นที่ของกรุงเทพมหานครที่สถานีวงสว่าง และสถานีบางซ่อน สิ้นสุดที่สถานีเตาปูนครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากเริ่มทดสอบระบบในวันจันทร์นี้คือ สิบสี่ ธันวาคมครับคุณผู้ชมจะได้เริ่มใช้กันอย่างไม่เป็นทางการแบบฟรีๆกันก่อนครับในเดือนพฤษภาคมได้เริ่มนั่งทดสอบกันแล้วแต่ว่าจะเริ่มเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแบบเก็บค่าโดยสารในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คือในช่วงของวันแม่แห่งชาติปี
วิ่งไปแล้วจะไปรอให้บริการคุณผู้ชม เริ่มต้น สิบหก บาท แต่ว่าจะบวกขึ้นไป สอง บาทต่อ หนึ่ง สถานีครับ